สวัสดีค่ะคุณผู้ชมได้เวลามาอัปเดตข่าวบันเทิงในไทยรัฐบันเทิงเที่ยงนี้กับใบตองรัชตะวันกันแล้วค่ะ
มาเริ่มต้นข่าวแรกกันที่เรื่องราวของนักร้องนักแสดงหนุ่มหล่ออย่างบีมกวีนะคะ
ได้ออกมาอัปเดตชีวิตหลังจากที่เพิ่งจะจูงมือแฟนสาวนอกวงการเข้าสู่ประตูวิวาไปเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมา
พร้อมกับได้อัปเดตเรื่องแพลนของการมีทายาทตัวน้อยให้เราได้ฟังกันด้วยค่ะ
จะจูงมือสละโสดไปเมื่อต้นปีค่ะสำหรับบีมกวีและออยอติพรหวานใจนอกวงการ
แต่แฟนคลับก็ใจร้อนลุ้นให้ทั้งคู่มีทายาทมาเป็นโซ่ทองคล้องใจสักที
โดยหนุ่มบีมเผยว่าเจ้าตัวและครอบครัวทั้งสองฝ่ายไม่รีบร้อนอยากให้พร้อมมากกว่านี้ก่อน
ซึ่งคาดว่าอาจจะเป็นปีหน้าค่ะ
อัปเดตชีวิตหลังแต่งงานว่ามีความสุขดีแม้จะยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่
เพราะยังต้องเรียนรู้แล้วก็ปรับเปลี่ยนตัวเองในบางเรื่อง
ซึ่งเจ้าตัวก็มองว่าเป็นเรื่องปกติของการใช้ชีวิตคู่ค่ะ
ก็ต้องพยายามฝ่ามันไปให้ได้อะไรอย่างนี้ครับ
ตอนนี้เรายังไม่ได้คิดเรื่องเรื่องทายาทหรือเรื่องเรื่องลูกนะครับ
ผมก็ ก็ ผมว่าไว้พร้อมแล้วก็มีดีกว่าครับ
แต่ว่าก็คิดในใจว่าถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะปีหน้า
โชคดีอย่างหนึ่งคือจริงพ่อคุณแม่ผม
เขาจะพูดตลอดว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่ว่า
ผมก็รู้ว่าจริงเขาอยากมี